คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวต่อไปนี้กันหน่อยนะฮะยามรักเนี่ยน้ำต้มผักก็ยังว่าหวาน
ใช่ค่ะ แต่พอเวลามันเนิ่นนานผ่านไปมันก็เริ่มมีการขมบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดา
เป็นชีวิตคู่ของลุงป้าคู่หนึ่งนะฝ่ายป้าบอกว่าโอ้โหผัวป้านั้นมันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้เรื่องทำอะไรก็ไม่ดีเลย
นะป้ามันก็มีความแบบคับแค้นอยู่ในใจพอเมาปุ๊บทุกอย่างมันพรั่งพลูออกมาด่าผัวดังลั่นซอยเป็นประจำย้ำว่าเป็นประจำชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจมาระงับเหตุเป็นประจำ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันเลยนะเป็นประจำจริงตำรวจมาทุกเดือน คือป้าเมาด่าผัวทุกเดือน
รายเดือน ชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วอะ ค่ะมีรายปักบ้างไหม
มันเสียงดังนะฮะจริงเหตุการณ์ล่าสุดมันเกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนะตำรวจสภ.เมืองชัยนาทเนี่ยรับแจ้งว่าโอ้คุณป้าคนนี้ฉายานะ
อ่าป้าเปลี่ยนปากจัดชาวบ้านตั้งให้เลยค่ะนาดาที่ไร
แลบทุกทีนะฮะป้าเปลี่ยนปากจัดเอาอีกแล้ว
เมาทีไรอารวาสโวยวายทุกทีสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ให้กับชาวบ้านในบ้านเนี่ยเขาอยู่ที่ซอยหกบ้านเอื้ออาทร
การเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏตำรวจไปถึงป้าเปลี่ยน
ยืนชี้นิ้วด่าผัวอยู่ลั่นซอยตลอดเวลาครับบอกตำรวจว่าที่ป้าโวยวายอยู่
เนี่ยนะป้าไม่ได้ด่าคนอื่นเลยนะป้าด่าผัวป้าคนเดียว ป้าเครียดหลาย
เรื่องนะพอเครียดป้าก็เลยกินเหล้ายอมรับว่าป้าเมากินแล้วมันก็
มาเป็นธรรมดาพอเมาแล้วก็เลยด่าผัวด้วยความคับแค้นใจอืม
ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ดั่งใจตำรวจมาก็เกลี้ย
กล่อมอยู่นานสุดท้ายป้าป้ายอมกลับไปนอนไปนอนเลย
ไปฟังเสียงป้าช่วงนี้เลยฮะ ป้าถามจริงตอนเนี้ย
เครียดหรือเมา เอาให้แน่ เครียดลง เครียดเยอะ เมาไหมเมาไหม
เมาไหมเมาด้วย ป้าก็กินด้วย ป้าไม่ได้ว่า เครียด
อะไร กินเหล้ามันก็เมา ทุกคนป้าพูดเรื่องจริงไหม นอนนอนนอนนอนนอน

หลานตกใจ ไปที่อื่นก่อนจะได้ไม่
ไอ้ชิบหายนั่นไปที่อื่นก่อนป้าด่าอย่างนี้นะ จะได้ไม่

เออขอบคุณที่มา
เออเอาป้าเมาก็ด่าผัวไป
เปลี่ยนปากจัดก็ถือว่าเป็นคนดังของหมู่บ้านนี้ ค่ะ
ชาวบ้านเขารู้กันดีเพราะกินเหล้าเมื่อไหร่
หาเรื่องทะเลาะกับผัวด่าผัวทุกครั้งไป
ตำรวจก็มาซอยนี้แทบทุกเดือนแล้วก็ว่าได้เพราะเป็นขาประจำนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผัวคุณป้าหรือสามีคุณป้าไปอยู่ไหนแล้ว

เปลี่ยนที่ไม่เคยเปลี่ยนด่าผัวตลอด
หลังจากนี้ยังจะด่าอีกไหมเรื่องถึงตำรวจแล้ว